ตัวนี้เนี่ยมันพักหลงจากเจ้าของคุณผู้ชมแล้วมันเหมือนรู้นะมันหาตำรวจที่ป้อมตำรวจเพื่อให้ตำรวจช่วยมันคุณผู้ชมไปดูหน้าตามันหน่อยเหตุการณ์เกิดขึ้นที่สุโขทัยนะฮะรถผ่านไปผ่านมามันก็จะวิ่งออกไปสั่นหางเจ้าของมันรับหรือเปล่าใช่เจ้าของมันหรือเปล่าแบบนี้นะฮะตำรวจที่หมามันวิ่ง
ลูกหมาตัวเนี้ยพันธุ์ไทยผสมบางแก้วสีน้ำตาลอายุสามเดือนวิ่งโซซัดโซเซเข้ามาตอนแรกก็ไม่ยอมให้เข้าใกล้นะฮะก็ถามไปถามมาเออก็ไม่มีใครแสดงตัวเป็นเจ้าของก็เลยหาข้าวหาน้ำให้กินเพราะมันหิวมากจากนั้นมันก็ไม่ยอมไปไหนครับอยู่ที่ป้อมด้วยกันนี่แหละบางทีก็วิ่งออกไปนั่งมองรถรอรถเหมือนรอเจ้าของอะไรแบบนี้ส่งเสียงเห่าเรียกคล้ายเรียกอะไรบางอย่าง

ก็เลยขอแบ่งเอาไปเลี้ยงเอาไปเลี้ยงก็เลยอุ้มนะฮะเจ้าเจ้าแคระเนี่ยมาให้นะวันศุกร์ที่แล้วจนกระทั่งวันจันทร์เนี่ยขายของอยู่อ้าวเจ้าแคระหายไปครับนะคาดว่าเจ้าของใหม่คงจะเผลอครับไม่รู้ว่าเจ้าแคระเนี่ยพลัดหลงตอนไหนจนกระทั่งเมื่อวานเนี่ยกำลังขายของอยู่ มีคนมาบอกว่าเอ๊ะเจ้าแคระใช่เจ้าของหรือเปล่าให้ไปดูหน่อยก็วิ่งไป
แคระกระโดดใส่แบบนี้ด้วยความดีใจนะฮะคนก็ดีใจมากก็ดีใจได้เจอกันนะฮะเขาบอกว่าจากนี้จะไม่ยกให้ใครและจะเอาไปเลี้ยงเองขอบคุณตำรวจที่ดูแลให้ดูดิโอ้โหกอดกันเป็นลูกเลยอะ เออนะครับ นะ